ต่อกันอีกเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของน้ำปลาปลาหมู่บ้าน

อันนี้ไม่ไหลลูกบ้านก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
ก็มีการประชุมหาบรือกันว่าจะแก้ไขกันอย่างไร
แต่มันเกิดเหตุการณ์หนึ่งก็คือผู้ใหญ่บ้านเข้าไปชกลูกบ้าน
แต่เรื่องนี้ต้องฟังความสองด้านฟังความสองด้านนะครับ
ฟังจากด้านคนนี้ก่อนเขาเปิดให้ดูเปิดดูอะไรรู้ไหมคุณ
เขาบอกว่าฟันเขาร่วงสามซี่เพราะถูกผู้ใหญ่บ้านเสยหมัดเข้าตรง
จนฟันเนี่ยล่วงไปสามซี่เลยนี่เขาฟ้องสื่อเลย
บอกว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยโอ้โหต่อยผมเข้ามา
ผมเป็นลูกบ้านแท้ทำไมผู้ใหญ่ทำแบบนี้
นี่คือแค่ร้องเรียนเรื่องน้ำปลาปลาไม่ไหลแต่สุดท้ายคือเลือดไหล
เออเลือดไหลแทนนะครับแต่อย่างที่บอกเรื่องนี้ฟังความสองด้าน
ฟังทางด้านคนนี้ก่อนนายสงบสุขพินิษฐ์อายุห้าสิบห้าปี
เป็นชาวบ้านห้วยโศกตำบลทุ่งนางามอำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานี
เขาก็ไปนั่งฟังการประชุมเรื่องน้ำประปาของหมู่บ้านมันไม่ไหล
ก็ประชุมกันที่สาราประชาคมของหมู่บ้านแล้วครับ
แต่ปรากฏว่าขณะที่เขากำลังนั่งฟังการประชุมอยู่
ถูกนายวัญชัยนุษย์สุ่มผู้ใหญ่บ้านเดินเข้ามาต่อยปากเขา
จนฟันหน้าข้างบนร่วงไป สองสามซี่เลย
โดยนายสงบได้ถามด้วยความโมโหนะครับตอนนั้นนะ
ถามผู้ใหญ่บ้านด้วยความโมโหบอกว่าน้ำปลาปลามันไม่ไหล
มาสิบวันแล้วเนี่ยจะให้ทำยังไง
เป็นผู้ใหญ่มัวไปทำอะไรอยู่ถึงไม่มาดูแลบ้าง
มัวไปห่วงเมียน้อย

ปล่อยให้น้ำไม่ไหลสร้างความเดือดร้อนให้กับลูกบ้าน

แล้วเขากำลังจะขึ้นคร่อมรถจักรยานยนต์ของเขา
ตรงนี้แหละฮะตรงนี้นะเขาก็ทำท่าให้ดู
แล้วก็ข้างตัวเขาก็ห้อมล้อมไปด้วยลูกบ้าน

แต่ว่าด้านข้างคุณผู้ใหญ่บ้านยืนอยู่
แล้วผู้ใหญ่บ้านก็เดินปรีเข้ามา
ชกตุ้มเขาให้ที่ปากของเขาจนฟันร่วง
ฟังเสียงเขาหน่อยแล้วกันนะครับ ที่หมู่บ้านอะ
ตอกน้ำแล้วทำไมไม่ให้ประชาชนใช้ จะไว้ทำไม ผมก็โมโหถ้าผู้ใหญ่ทำไม่ได้ ลาออกไปซะไม่ใช่ไปอยู่กกแต่เมียน้อยเมียหลวงอะไรอยู่ทำนองนี้ จากนั้นจากนั้นก็ทำไงครับ เขาก็ จังหวะผมนั้นผมก็คิดว่าพูดจบแล้วผมก็จะกลับข้อม

โอ้โหผู้ใหญ่บ้านทำกับผมอย่างนี้ได้ไง
ทำกับลูกบ้านแบบนี้ได้ยังไงนะครับ
เขาอาจจะแจ้งความเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลย
ส่วนผู้เห็นเหตุการณ์อีกคนนึงก็คือ
ชาวบ้านในหมู่บ้านที่มาร่วมประชุมกันนี่แหละฮะ

คือผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศเสียงตามสายแล้วฮะ
เรียกผู้ใช้น้ำปลาปลาหมู่บ้านเข้าประชุม

มีการถกเถียงกันเรื่องน้ำปลาปลาหมู่บ้าน

ผู้ใหญ่บ้านโมโหลุกมาต่อยนายสงบก่อนเลย
ส่วนนายสงบไม่ได้ตอบโต้หรือต่อสู้

รับฟังเสียงของลูกบ้านบ้างนะครับ
ทีนี้อย่างที่บอกไปเอาฟังความสองด้าน

เรื่องของน้ำปลาปลาหมู่บ้านยังไม่ทันได้แก้ไขกันแหละ
แต่ต้องมาแก้ตัวกันก่อนว่าใครทำอะไรหรือไม่ได้ทำอะไรนะฮะ
ผู้ใหญ่บ้านก็คือนายวัญชัยได้โต้กลับ

บอกว่าเรื่องที่ถูกกล่าวหาทั้งหมดมันไม่เป็นความจริง
นายสงบเนี่ยพูดไปเรื่อยนะครับ
ตัวเขาเองก็ยอมรับว่าเขาต่อยนายสงบจริง
แต่ที่ต่อยไปเพราะถูกนายสงบต่อยเขาก่อน
เขาเลยต้องระวังป้องกันแล้วก็สวนกลับไป
แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านยืนยันบอกมีพยานรู้เห็นถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนที่บอกว่าผมเนี่ยไปต่อยนายสงบจนฟันหักสามซี่ฟันร่วงสามซี่เนี่ย

เพราะนายสงบลูกบ้านรายนี้มีลักษณะฟันหลออยู่แล้ว
อ้าว ไม่ใช่ฟันร่วงเหรอ?
แต่ถ้านายสงบยืนยันว่าโดนต่อยจนฟันร่วงฟันหลอ
เอาผลการตรวจจากแพทย์มายืนยันสิ
จริงหมอเขาดูฟันแล้วเขารู้เลยนะ
ว่าอันนี้มันคือเป็นลักษณะฟันหลอมาตั้งแต่แรก

ใช่ซึ่งนายสงบเองเขาบอกเขาก็รอ
รอผลจากหมออยู่เขาก็จะเอามายืนยันให้นะครับ
แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านคนนี้ก็ยังบอกว่า
ตอนประชุมนะนายสงบเนี่ยเมาเมาแล้วไม่สงบนะ
พูดจาสาดเสียเทเสียใส่เขา
ด่าเขาด้วยคำหยาบคาย
แล้วก็ด่าผู้ใหญ่บ้านว่ามีเมียน้อย
ซึ่งผู้ใหญ่บ้านก็ยืนยันบอกผมไม่ได้มีเมียน้อย

เพราะว่าด้านแก้มด้านขวาผู้ใหญ่บอกผมก็ถูกชกเหมือนกัน
วันก่อนบวมเปิดให้ดูวันก่อนบวม

เห็นไหมผู้สื่อข่าวเห็นไหมผมโดนชกก่อนนะครับ
อันนี้เป็นคำของผู้ใหญ่บ้านที่เล่าให้ฟังนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านบอกเรื่องเมียน้อยเนี่ยโอ้โหผมไม่มีเวลาจะไปมีเมียน้อยหรอก
เพราะว่าทำไร่ทำนาวันก็ยุ่งอยู่แล้ว
แล้วก็ดูแลลูกบ้านด้วยชาวบ้านก็รู้ดี
และเมื่อถูกกล่าวหาโดยไม่มีมูลความจริงแบบนี้
ผมเองก็จะฟ้องกลับนายสงบฐานหมินประมาทเช่นเดียวกันนะครับ
อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวไปแล้วนะฮะ
แต่เรื่องที่ต้องทำให้ลูกบ้านอีกอย่างหนึ่ง

มันต้องมีแนวทางในการแก้ไขด้วยนะครับ ค่ะ